ทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องของสองสามีภรรยาหน่อย
อันนี้ก็ต้องเตือนกันไว้ด้วยนะครับก็อยากจะได้งานทำอะนะ
แล้วก็ไปหลงเชื่อที่เขารับสมัครงานทางพวกออนลงออนไลน์
ค่ะ ไปทำงานที่เมียนมากว่าจะรอดกลับมาได้เนี่ย
เล่นเอาหนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันมาถึงก็เลยมาแจ้งความนะครับ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรก็พาไปแจ้งความ ผู้เสียหายสองคนนี้เป็นสามีภรรยากันนะครับ
หลักฐานนี่ฮะที่เอามาด้วยเนี่ยนี่เป็นภาพถ่ายตอนที่อยู่ที่ เมียนมานะฮะ
เขาบอกว่ากลายเป็นว่าไปทำงานให้กับบ่อนพนันออนไลน์นะ
แล้วก็มีพวกสลิปการโอนเงินพนันต่างเนี่ยเป็นหลักฐานเอามาแจ้งความ
ขอเอาผิดกับเครือข่ายค้ามนุษย์
นี่มาแจ้งความกับกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์หรือว่าปคมนะ
ทั้งสองคนบอกว่าถูกหลอกให้ไปทำงานที่เมียนมา
โดยปกติเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ทำธุรกิจส่วนตัวกัน
แต่เจอปัญหาเศรษฐกิจขาดสภาพคล่อง
แล้วไปเจอโพสต์เขาประกาศรับสมัครงาน

ให้ไปทำงานที่เมียวดีของเมียนมา

ถ้าไปสองคนก็เออสองคนผัวเมียได้สี่หมื่นก็ยังดี
ติดต่อนัดหมายมันเวลาวันเวลากับตัวแทนที่เขาอยู่ฝั่งไทย
ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่พบพระที่ตากนะครับ

ไปเป็นรถกระบะขับข้ามไปถึงชายแดน ไทยเมียนมา

ค่ะเหมือนเข้าไปได้ง่ายเขาก็งงเหมือนกันนะ
ขับผ่านไปเลยไม่มีใครมาตรวจค้นอะไรเลย
ไปถึงฝั่งเมียนมาไปถึงบริษัทที่เขาบอกให้ไปทำงาน
นี่ฮะเขาบอกเขาถูกกักตัวอยู่เจ็ดวันก่อน
มันเป็นเว็บพนันออนไลน์มันผิดกฎหมาย
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่คนไทยทั้งนั้น ถึงว่ารับสมัครแต่คนไทย ค่ะ
แต่มาทำงานฝั่งเมียนมาคนไทยทั้งนั้น
ที่สำคัญทางเว็บพนันออนไลน์เว็บนี้เขามีวิธีการมีกลงนะ
แบบถ้าลูกค้าชนะมันมีวิธีทำให้แพ้

งั้นอย่าไปเล่นเลยนะเตือนกันไว้เลยนะ
ใครเล่นพนันออนไลน์แล้วแบบไม่ได้

เล่นยังไงก็เสียเนี่ยใช่เขาบอกเขามีวิธีกลง

ทีนี้วันหนึ่งเนี่ยทำงานสิบสองชั่วโมงนะฮะ
ไม่ให้ออกไปไหนเลยเดือนนึงให้หยุดวันเดียว
แต่พอได้หยุดจริงวันนั้นหักเงินสองพันบาทอีก
ถ้าทำผิดกฎอะไรก็ถูกทำร้ายร่างกายอีก
ทั้งคู่เนี่ยบอกอยู่ได้เดือนเดียวไม่เอาแล้วไปขอลาออก
แต่คนที่เขาเป็นในทงในทุนอะไรก็ไม่รู้
บอกถ้าจะออกเนี่ยต้องเอาเงินมาสามหมื่นคือคนละหมื่นห้าแลกกับการลาออก

ฮะเขาบอกไม่อยู่ไม่ได้แล้วก็บอกครอบครัวทางฝั่งไทยส่งเงินมาให้
แล้วก็ให้เขาสามหมื่นแล้วก็ถูกปล่อยตัวออกมา
แล้วปล่อยตัวนี่ปล่อยหน้าที่พักตรงนั้นเลยนะฮะ

แล้วบอกอาจจะกลับก็หาทางกลับเอาเอง

ค่ะตอนกลับนะให้กลับเอง

วันนี้รอดมาถึงฝั่งไทยแล้วก็เลยมาแจ้งความด้วย
แล้วก็เอาเรื่องราวมาเตือนกันเป็นอุทาหรณ์ด้วย
ใครจะไปทำงานกับกลุ่มพวกนี้เนี่ยระวังกันให้ดี
มาเขาบอกให้ออกแล้วให้เอาเงินมาถ่าย ถ่ายตัวเองออกไป แล้วเราออกมายังไงหนีมายังไง ก็ต้องโทรมาหาแม่ครับให้แม่ช่วยหาเงินให้ก่อนออกเขาก็จะต้องถ่ายรูปให้กับทางกาดที่อยู่ในบริเวณรั้วครับถ่ายส่งกันครับลิงก์กันไปอย่างเงี้ยครับผมไม่อยากให้หลงเชื่อเพราะว่าคือเรื่องของเรื่องก่อนหน้านี้ครับ
คือผมได้ขายทำทำธุรกิจค้าขายอย่างนี้แต่มันไม่ดี
คราวนี้ผมก็เลยหาช่องทางที่ไปนู่นคือ
จะมีค่าตอบแทนมาล่อหลอกในจุดนี้ครับ
แต่คือภายในข้างในมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่เราคิดครับ
นี่มันไม่ได้สวยหรูอย่างที่เราคิด
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลองคุยกับผู้เสียหายสองคนนี้บอก
ตอนที่สมัครงานเนี่ยเขาให้โทรคุยอะไรกันไหม
นี่เขาบอกโทรคุยกันเราก็ได้เบอร์มา
ลองโทรไปหานี่ยังรับสมัครงานอยู่เลยนะฮะ

เนี่ยปลายสายเขาบอกอ๋อสมัครได้เลยไม่มีค่าใช้จ่าย
แต่ต้องมาทำงานที่เมียนมาหรือไม่ก็กัมพูชานะ
ทีมข่าวเราก็ลองถามว่าโอ้โหจะไม่ถูกหลอกใช่ไหมเนี่ย
นี่มีผู้เสียหายก็มาแจ้งความอยู่นะฝั่งไทยเนี่ย
ไม่มีการทำร้ายร่างกายไม่ต้องถ่ายเงินเอาถ่ายตัวเองอะไรออกมาใช่ไหม

ไอ้ที่เรียกเก็บเงินเนี่ยก็คือคนที่อยู่ไม่ครบหกเดือน
อันนั้นถือว่าอยู่ไม่ครบตามสัญญา
ว่าพอไปถึงเนี่ยก็ไม่ให้หยุดเลยแล้วก็ข้าวก็ได้กินแค่

ไทยไปทำงานที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเหมือนเดิม แล้วเว็บพนันออนไลน์เหล่านี้วันหนึ่ง
สะพัดร้อยสองร้อยล้านนะฮะเริ่มมีผู้เสียหายเนี่ย
ยอยติดต่อเข้ามาขอความช่วยเหลืออีกหลายคน

ขบวนการพวกนี้มันจะมีผู้

ในไทยเนี่ยเล่นได้เงินหลักล้าน

ถูกกลุ่มคนบุกไปหาถึงบ้าน

ไปรีดไปเอาเงินเอาทรัพย์สินอะไรพวกเนี้ยบางคนก็ไปร้องเรียนที่ทนายตั้ม
ก็มีทนายรณรงค์บอก อ๋อหรือว่าข่าวทนายตั้มที่เราเล่าไปไง
ทนายตั้มบอกว่ามีคนไปเล่นพนันออนไลน์ได้เงินมาสองล้าน
แล้วก็ไปร้องทนายตั้มว่ามีกลุ่มชายชะกันบุกมา ซึ่งรู้ได้ยังไงว่าบ้านเรือนอยู่ไหนยังไง
อันนั้นคนเล่นนะแต่อันนี้ที่เขามาแจ้งความเนี่ยอันนี้คือเขาคนที่เขาสมัครงานไปทำงานกับพวกนี้
ก็ไปทำงานหลอกคนไทยด้วยกันนี่แหละ ใช่ไหม ใช่
แต่ไปใช้สถานที่สำนักงานที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านจะได้ถูกจับกลุ่มยากหน่อย
เป็นอุทาหรณ์จริงเลยนะตั้งแต่ต้นทางเลยนะว่าก็อย่าไปเล่นพนันออนไลน์ ถูกต้อง
เวลาสมัครงานดูอะไรในโลกออนไลน์เนี่ยต้องระวังให้ดีมากเลยนะคะ